คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะ
ของการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.
ต้องบอกเลยว่างานนี้พี่มิ้วไปเป็นพิธีกรในงานด้วย
รางวัลให้กับสถานศึกษาให้กับอาจารย์ให้กับนักเรียนนะคะ
ที่เข้าร่วมกิจกรรมในการช่วยกันอนุรักษ์เรื่องของพลังงานนะคะ
ทำให้การใช้พลังงานนั้นเป็นการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า
มอบรางวัลครั้งนี้เป็นปีที่ เก้า แล้วนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
ตัวแทนจากสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงาน
ในเขตกรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการ
ที่ลดการใช้ไฟฟ้าได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน
จากการไฟฟ้านครหลวง หรือกฟน ที่มอบรางวัลให้แก่โรงเรียนที่ดำเนินงาน
ด้านการอนุรักษ์พลังงานอย่างครบวงจรและเป็นรูปธรรม
โครงการนี้เป็นโครงการที่กรฟนดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ เก้า
เพื่อปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนมีทัศนคติที่มุ่งมั่นในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
โดยเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรในสถานศึกษา
โรงเรียนที่จะสามารถผ่านเข้ามาได้รับรางวัล ในแต่ละปีเนี่ย
จะต้องผ่านขั้นตอนที่ หลายชั้นมากเลยทีเดียว นะครับ
แต่ก็เป็นได้ที่น่าภูมิใจนะครับว่า
โรงเรียนใดที่ได้รับรางวัลไปตรงนี้โรงเรียนนั้นไปแล้วเนี่ย
จะเป็นเครื่องยืนยันว่า ท่านได้รับเกียรติจากการไฟฟ้านครหลวง
ให้เป็นโรงเรียนตัวอย่าง เป็นนักเรียนตัวอย่าง
เป็นบุคลากรการศึกษาตัวอย่าง
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา มีโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น แปดสิบ โรงเรียน
สามารถลดการใช้ไฟฟ้าลงจากปีก่อนได้ถึงร้อยละ
กรฟนยังจัดกิจกรรมนำเสนอบทความด้านการอนุรักษ์พลังงาน
ส่งตัวแทนเยาวชนจากประเทศไทยเข้าร่วมโครงการ
สถานศึกษาที่สนใจเข้าร่วมโครงการสามารถดูรายละเอียดและสมัครได้